กลับมาช่วงนี้บอกเลยว่าหิวแล้ว ครับของกินมาเพียบเลย นะคะในช่วงนี้ไปกันที่จังหวัดสุโขทัยก่อน ที่แรกนะคะ ครับ
จังหวัดสุโขทัยในช่วงปีใหม่โอ้โหร้านนี้เนืองแน่นไปด้วยผู้คนแน่นมากจริงคือ
ร้านอาหารไหนก็ แน่นหมดแล้วถ้าเป็นช่วงปีใหม่นะ ค่ะ ใช่แล้วแต่ว่าร้านนี้เขาแน่นมากแล้วก็เขาเป็นอาหารพื้นบ้านจังหวัดสุโขทัยซึ่ง อันเนี้ย ดิฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ เคยเห็นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปติดตามกันร้านนี้มีชื่อว่าข้าวเปิ๊บร้านยายเครื่องค่ะ เพราะว่า อ๋อ สูตร โบราณ ครับ

แต่บางคนอาจจะรู้อาจจะเคยลองทานก็ได้นะ
ครับ ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ดิฉันย้อนไปสี่ปีเนี่ย
ปีหกสิบแล้ว
หกสิบ นี้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวพากันเดินทางกลับภูมิลำเนา
แล้วก็ท่องเที่ยวในจังหวัดต่างกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
รวมทั้งที่จังหวัดสุโขทัยด้วย
สถานที่แล้วก็ร้านอาหารพื้นเมืองหลายแห่งได้รับความนิยมมาก
โดยเฉพาะร้านข้าวเปิ๊บแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแบร์
ร้านยายเครื่องที่บ้านนาต้นจันทร์ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ ครับ

จะมีคล้ายกับการนึ่ง คล้ายข้าวข้าวเกลียบ
เกลียบปากหม้อนะคะสำหรับข้าวเปิ๊บของยายเครื่องนะคะ
มีสูตรพิเศษแตกต่างจากที่อื่นก็คือตัวแป้งนะคะนี่ดูไปด้วยนะคะ
เมื่อสุกแล้วจะมีความหนานุ่มแล้วก็มีรูพลุนของไอน้ำอยู่ทั่วแป้งเลย

ใช่มันควรจะนุ่มเหนียวนุ่มมากเลยเนาะ
เพราะว่ามีการใช้แป้งสำหรับทำเส้นแบบดั้งเดิม
ที่ต้องใช้เวลาทำเป็นสัปดาห์เลยนานมากทีเดียวนะคะ
ในหนึ่งชามของข้าวเปิ๊บที่ร้านนี้นะคะ
จะประกอบไปด้วยแป้งสูตรดั้งเดิมหมูแดงไข่ดาวนึ่งถั่วงอก
แล้วก็ผักชีต้นหอมโรยหน้าเข้าไป
นอกจากนี้ค่ะที่ร้านยังมีก๋วยเตี๋ยวแบร์หมี่พันพริก
แล้วก็ข้าวพันธุ์น้ำซุปกระดูกหมูที่ต้มร้อนตลอดเวลา
เตาโบราณนี่แหละเหมาะมากเลยกับอากาศหนาวยามเช้าแบบนี้นะคะ
ทำให้เมื่อในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่
ก็จะมีลูกค้าไปลองลิ้มชิมรสข้าวเปิ๊บร้านยาย เครื่องกัน แน่นทุกวันเลย นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ต้องบอกว่าของเขาอร่อยจริงอันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคอนเฟิร์มมา
แต่อย่างที่บอกว่าลักษณะจะคล้ายกับข้าวเกลียบปากหม้อ
หรือว่าอะไรสักอย่างที่มันต้องแบบพันเข้าไปแต่แป้

ใครที่อยู่แถวนั้นก็ไปลองชิมกันได้นะครับ
ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสเต็กหน่อย

สเต็กร้านนี้เขามีชื่อว่า
สเต็กเหิมสเต็กโหด

พี่เหิม พี่เหิมว่าไง
ไปดูกันหน่อยครับที่จังหวัดเลยครับ
แค่ชื่อดิฉันก็ไม่กล้าทานแล้วเนี่ย
เหิมนี่เป็นไงล่ะ
เป็นไงพี่เหิม เออพี่เหิมมาภาคมาด้วยมา

หลายคนได้ยินเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นอู่ซ่อมรถ

ไม่ใช่ไม่ใช่เลยแต่กลับเป็นร้านขายสเต็กนะครับ
เรียกได้ว่าไม่มีใครในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

อยู่ภายในซอยเทศบาลห้าตำบลด่านซ้าย
เจ้าของร้านเขาชื่อว่านายอิสราสามศรี
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเรียนจบปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยปฐุมธานี
หลังจากเรียนจบทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีเลยทีเดียว

ตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเลย
เพื่อตามหาสร้างฝันตัวเอง
ประสบความสำเร็จด้วยการเปิดร้านสเต็ก

ทั้งจานธรรมดาทั้งจานโหด
มีให้เลือกสั่งกันแบบเต็มที่ครับ

ที่ตั้งชื่อว่าร้านช่างเหิมนั้น

ความเป็นตัวร้ายในหนังในละครทั้งนั้น

แต่เขาบอกว่าเป็นคนชอบอ่านหนังสือ

สร้างขึ้นมาเล่นๆเนี่ยครับแต่ว่ามันก่อนมันเป็นเห็นเพื่อนเขาทำ
หรือว่าเห็นร้านส้มตำมันทำมันมีสเต็กเอ้ยมีส้มตำถาด มีหลายๆอย่างรวมกันเนี่ยผม
เลยลองทำมาเป็นเป็นสเต็กรวมดูบ้างเป็นสเต็กเหมือนสเต็กถาดนะฮะเลยก็
เรียกแต่ก็ตั้งชื่อให้มันดู ดูน่าสนใจหน่อยอ่าสเต็กลมโหดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ช่างนี้ก็คือ ลำซ้ายอะบ้านบ้านบ้านผมเนี่ยมัน มีอู่เยอะมากเลย
สมัยเด็กๆผมที่ที่จำได้คือมีอยู่
ช่างนั่นช่างนี่ซ่อมนั่นซ่อมนี่ผมก็มี ก็เลยคิดว่าเอาเป็นช่างช่างเหิม
เหือมามาจากหนังสือแล้วช่างก็เอามาใส่ด้วยกัน
กลายเป็นช่างเหิมก็คือเอาว่าซ่อมซ่อมความหิวแล้วกันครับ
เออดีตรงนี้กลายเป็นว่าเป็นช่างซ่อมความหิวแทนแล้วกัน
ไม่ได้ซ่อมรถซ่อมอะไร ไอเดียดีมากเลยนะ
ไปดูเมนูกันหน่อยไหมน้องใบตอง ไปเลย
เมนูที่ขายดีที่สุดก็คือสเต็กจานโหด
หรือว่าจานเบอร์เริ่มเทิมนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ในหนึ่งจานจะมีเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาไส้กรอก
ชิ้นโตเลยนะ นอกจากนี้ยังมีผัก ค่ะ
แล้วก็สลัดสดราดน้ำมาด้วย
น้ำสลัดเนี่ยเขาก็ลาดมาให้เลยนะครับ
มีทั้งน้ำซอสแล้วก็มีน้ำซอสแบบแยกให้อีกสี่รส
มายองเนสซอสบาร์บีคิวซอสพริกไทยดำ
และน้ำสลัดในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โหทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาไส้กรอก
อืมถ้า มาเยอะขนาดนี้ ร้อย เจ็ดสิบเก้า บาท ถือว่าไม่แพงนะครับผัก สลัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทคุ้ม มาก ค่ะ
เขาบอกว่ารับรองเลยว่าคนเดียวกินไม่หมด
ไม่หมดหรอกดิฉันว่าสองคนยังไม่แน่ใจเลยอะ
แต่ว่าใครที่ไปคนเดียวไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามีจานธรรมดา
ไม่โหดก็มีเหรอ เออ ไม่ต้องโหดก็ได้ เออเขาบอกว่าจานละ
บาทเท่านั้นสำหรับใครที่ไปทานคนเดียวนะครับ
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน
แล้วก็มานั่งรับทานกันในช่วงพักเที่ยงช่วงเย็นอะไรประมาณอย่างนี้
เน้นย้ำเรื่องเวลากันหน่อยนะครับถ้าใครจะไป
ร้านนี้เขาเปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
หยุดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ย

รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง
เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวก็เป็นวันหยุดพักผ่อน อ๋อ
แต่ว่าถ้าเขาจะเปิดโดยรายการเราเราก็ขอบพระคุณ
เป็นวันของครอบครัว
ใช่แล้วก็เหมือนทุกคนที่ติดตามรายการอยู่ตอนนี้แหละ
มีส่งข้อความมาทักทายสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันเยอะแยะ

ข้าวเปิ๊บเนี่ยดิฉันอยากรู้มากว่ารสชาติเป็นยังไง
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงตลอดกินวันนี้พาขึ้นเหนือกันไปหน่อยละกัน
สำหรับร้านอาหารที่มีชื่อแปลก
ชื่อร้านว่าร้านก๋วยเตี๋ยวโกงโตง

อืมโกงโตงเนี่ย
ที่สำคัญเลยคุณค่ะจะได้ทานรสชาติของก๋วยเตี๋ยว
พร้อมกับชมวิวภูต่างไปด้วย
และที่แปลกกว่านั้นก็คือภาชนะใส่ก๋วยเตี๋ยวของเขานี่แหละค่ะ

ตลอดกินวันนี้ค่ะเราอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ
จะพามาชิมก๋วยเตี๋ยว

มันแปลกยังไงก๋วยเตี๋ยวชื่อมันก็แปลกอยู่แล้วค่ะ
ชื่อก๋วยเตี๋ยวกงโต้ง รสชาติก็ไม่ธรรมดาค่ะ
ที่สำคัญค่ะ ภาชนะที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
แปลกไม่เหมือนที่อื่นเลย จะแปลกยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันค่ะ
สัปดาห์นี้จะเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมขึ้นมาแอ่วเมืองเหนือที่จังหวัดน่านกันค่ะ
มาแวะชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวที่ใครต่อใครผ่านไปผ่านมา
เขาต้องแวะชิมที่ร้านนี้และก็เช็คอินด้วยค่ะ
ร้านคำเพชรโกงโตง แค่ชื่อร้านก็สะดุดหูสะดุดตาแล้ว
แถมความแปลกและแตกต่างของก๋วยเตี๋ยวที่เมืองศิลาเพชรแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ
เขาประยุกต์เอากระบอกไม้ไผ่มาใช้แทนชามก๋วยเตี๋ยว
ว้าว แปลกดีจริงๆ
ไอเดียไม่ได้มาเอามาจากไหนเนาะ

ปัจจุบันนี้คือคือเขาจะรณรงค์ใช้เป็นของแบบ ธรรมชาติ
เป็นของแบบที่ว่าแบบไม่มีอันตรายอะนะ

กลายมาเป็นเราใส่เป็นกระบอกไม้ไผ่
เป็นเปลี่ยนเป็นจากถ้วยมาเป็นหางใส่ใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ลูกค้าก็ถามว่าเวลากินแล้วมันจะหอมไหม

บวกกับกิ่งไม้ลูกค้าก็เลยชอบชอบแล้วก็มาเซลฟี่กัน
ลูกค้าแต่ละคนมาเขาก็เอาไปลง
เขาก็มีเพื่อนของเขาใช่ไหมเขาก็บอกต่อบอก
พี่มันคืออะไรทำไมทำไมไม่เรียกก๋วยเตี๋ยวแบบชาวบ้านชาวช่องเขาคะ เปิดร้านครั้งแรกนี่ตอบคำถามลูกค้าเยอะมาก
โกงโตงนี่ก็คือเป็นคำพูดของชาวชาวบ้านเรา
สมัยก่อนเนอะเราเราเด็กพูดไม่ชัด

เขาจะซื้อว่าซื้อโกตง

จากกงตงเสร็จเขามาหากุ้ยตุ๋ยใช่ไหม
จากก๋วยเตี๋ยวเสร็จเขาก็จะมาเรียกก๋วยเตี๋ยว
เราก็เลยเอาโกงโตงมาเอาชื่อพ่อชื่อแม่นำหน้า

ใช่
เรียกว่าไอเดียเจ้าของร้านเขาบันเจิดเอามากๆค่ะ
นำเอาความแปลกมาผสมผสานกับความเป็นท้องถิ่นแบบบ้าน
ได้เข้ากันเข้ากัน
ส่วนรสชาตินั้นล่ะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
น้ำซุปที่เข้มข้นบวกกับกลิ่นอายของกระบอกไม้ไผ่
ทำเอาลูกค้าบางคนเขากินเพลินค่ะ
เบิ้ล สองถึงสาม หางก็มีค่ะ
อร่อยด้วยนะครับให้เยอะด้วยครับ
บ่อยครับมาเวลาโรงเรียนหยุดก็มาทุกวันนะครับ
มานั่งกินแล้วก็เออเห็นเขาว่านั่งห้อยขาห้อยขาอย่างนี้
มานั่งกินแล้วก็รู้สึกประทับใจครับ
คือที่ใส่ภาชนะที่ใส่อาหารเขาเป็นกระบอกไม้ไผ่อย่างนี้ฮะ
มา กินครั้งแรกก็ประทับใจเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นวัสดุท้องถิ่นที่มาใช้ทำนี้ถือว่ามีประโยชน์มากครับ
อร่อยจนลูกค้าต้องยกนิ้ว confirm แบบนี้
หากใครผ่านไปผ่านมาที่อำเภอปัว
สามารถแวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวโกงโตงได้
ส่วนพิกัดร้านนั้นเหรอคะ เขาตั้งอยู่ที่บ้านดอนสุขสันต์ตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ
และนอกจากจะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวที่มีกลิ่นอายธรรมชาติของกระบอกไม้ไผ่แล้ว
ก็นั่งชมวิวห้อยขา ชมความงามของขุนเขาดอยภูคาไปได้ด้วยอีกค่ะ
นี่ก็เป็นแบบว่าไอเดียเก๋ๆ อะไรคะ คุณเหมือนหมูกินรำข้าวในราง อะ นี่มัน ภาชนะใส่ก๋วยเตี๋ยวของ ร้านเขา ถ้าคุณ นี่ไง โอ้โฮ เดี๋ยว คุณ คุณ คุณเปรียบเทียบได้แบบคุณผู้ชมเห็นภาพมาก เฮ้ย ให้ทำอะไรก็ทำ นะอ่านี่เป็นภาชนะครับ อืม อทำใหม่ทำใหม่ เอาหยวกกล้วยมาใส่ได้เลย อันนี้จริงๆแล้วเป็นภาชนะสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวของ ร้านโกงโตงเมื่อสักครู่นี้นะคะใช้กระบอกไม้ไผ่แบบนี้แต่า
ลาทานเขาต้องใช้ตะเกียบ ถ้าคุณทานอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เออเป็นหมู เอา คืนไป ค่ะ อืม เป็นหมู สภาพก็ คล้ายๆแล้วช่วงหน้ายังมีเรื่อง ราวของอาชีพเสริมโอ้โหช่วงนี้ใครที่อยากหาอาชีพเสริมรับปีใหม่ห้ามพลาดครับคุณผู้ชมครับ